ให้เยอะค่ะ เออเดี๋ยวขอโทษนะ
มันคือ feel แบบ snow ไง ฟิลเตอร์ ใช้ฟิลเตอร์ด้วยเหรอ

เดี๋ยวรอคุณแม่มาสงสัยเดินสายตอบคำตอบอยู่
เพราะวันนี้มีข่าวมาไงพิธีกรตัวท็อปออกจากช่อง

คุณแม่ไม่ไม่หรอกคุณแม่เขารักพิธีกร
มีชื่อมาด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเนี่ยคือเขาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยก็คือสันนิษฐานว่าเป็นแบบตัวแม่เหล็กเลย

ส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นกอไก่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่คน
เพราะว่าตอนนี้ทางช่องเพิ่มรายการให้ขึ้นอีก สองสาม รายการ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่น่าจะใช่สองคนนี้

คือทำไมต้องมีประเด็นให้นอนไม่หลับทุกวัน

ท้อมากใต้ตาก็คือไม่สู้แล้ว

ไหนจะเรื่องของคู่รักที่แบบว่ามีแบบมีบ้านเล็กบ้านน้อย ใช่อันนั้นใครอีกอันนั้นใครอีกเมื่อ
ซ้าย เอียงซ้าย ไม่มายัง แล้วก็ไม่ไปไหน หรือแม่รู้อะไรยังไงหรือเปล่าเขาบอกว่า เขาแหล่งข่าว ใครอะพี่มดวันนี้ ไม่ออกนะ ไม่ออกไม่ไปไหนเอาออกให้ไปทำมาหากินอะไรทำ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

ทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวอะ
คนยังรอลุ้นให้พี่มดเล่นการเมืองอยู่เลยเนี่ย

คือวันนี้เนี่ยสะพานล่มต้องใช้คำว่าอีกแล้ว
ก็อย่างที่มดเคยบอกว่าล่มแล้วล่มเล่าล่มทุกวัน
แต่วันนี้มีประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะคะคือ
การประชุมวันนี้เออคุณพ่อพี่ไม่อยู่เหรอใช่ไหมคะ

วันนี้เขาบอกว่าเป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดร

เวร เพราะคือ อ๋อ

แต่มาตอนท้ายมาปิดสภาไง

รองประธานคนที่สองทำหน้าที่เป็นประธาน
แล้วก็มีอภิปรายวาระรับทราบรายงาน
การพัฒนาระบบราชการประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก่อนที่จะมีการอภิปรายวาระรับทราบรายงานนี้เนี่ย
มีนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม
สลบบุรีพักเพื่อไทยเขาลุกขึ้นอภิปราย

แต่มีรัฐมนตรีมาตอบแค่สองกระทู้เอง
แบบนี้เนี่ยเท่ากับรัฐบาล
ไม่เคยให้ความสำคัญต่อสภาเลยหรือเปล่า
การประชุมสภาที่เป็นกฎหมายสำคัญในการแก้รัฐธรรมนูญ การประชุมก็ไม่ราบรื่นเลย
เพราะฉะนั้นก่อนจะพิจารณาต่อไปเนี่ยตรวจสอบองค์ประชุมกันก่อนดีไหม
เพื่อสภาจะได้คงความสง่างามไม่ใช่พูดแล้วก็มีแต่เก้าอี้นั่งฟัง
เออ นายสุภาชัยก็ไกล่เกลี่ยในฐานะในฐานะประธานในวันนั้นนะคะ
ก็ไกลเกลี่ยว่าเออวาระมันเป็นเพียงวาระรับทราบรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถ้ามีสมาชิกคนไหนคล่องใจก็สักถามได้
ซึ่งสมาชิกก็ยังอยู่ในห้องเยอะอยู่นะแล้วก็ถ่ายทอดสดไปถึงประชาชนด้วย
เลยอยากให้การประชุมดำเนินไปตามปกติก่อนดีไหม
เข้าใจแหละว่าตอนนี้ระยะเวลาของสภาวาระของสภามันเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันแล้ว
ถ้าเอาจริงก็คือประมาณเดือนนิดขออภัยถ้าเอาหมดวาระจริงต้องสองเดือน
กุมภามีนา แต่ถ้าจะยุบก็ไม่แน่ กุมภามีนา
บอกว่าก็เข้าใจว่าเวลาของสภาเนี่ยมันก็เหลือน้อยแล้วก็อยากทำงานให้มากที่สุด
ที่จะมากได้เนาะก่อนที่เออมันจะยังไงแบบไหนก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์เสนอให้นับองค์ประชุมได้
แต่ว่าขอร้องว่าให้มีการอภิปรายสักถามรายงานที่มันเป็น
เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเมนหลักของการประชุมวันนี้ก่อนละกัน
ค่อยทยอยทำทีหลังได้ไหมก็มีการไกล่เกลี่ยกันแบบนี้ มันเรื่องอะไรก็
กัญชาก็ไม่ผ่านพรบเลือกตั้งผ่านหมดยัง
อืมก็เนี่ยมันสะพานมันล่มเอาอะไรมาผ่านนะคะ
มันไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำเพราะว่ามันประชุมกันไม่ได้
แล้วก็คุณพ่อคุณพ่อพี่มดคุณสุชาติตันเจริญนะคะรองประธานสภาคนที่๑
ก็ทำหน้าที่ประธานบอกว่ามีหน้าที่ในการควบคุมการประชุม
ส่วนการรักษาองค์ประชุมเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภา
ตามรัฐธรรมนูลข้อบังคับการประชุม
หลังจากรอสมาชิกเข้าห้องประชุมประมาณสิบห้านาที

ตอนนี้เรามีสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเก้า คน
ต้องการองค์ประชุม สองร้อยสิบห้า คน
เลยอยากให้สมาชิกทุกคนช่วย

ไม่อยากเปลี่ยนการทำหน้าที่ประธานการประชุมจากนายสุภาชัยเลย

ได้รับฉายาเป็นมือปิดประชุมแล้ว
แล้วตอนนี้สมาชิกที่แสดงตัวคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ก็ไม่ครบอยู่ดี เพราะพี่มดบอกว่าขาดไปร้อยหนึ่งเยอะนะ

ขอปิดการประชุม

ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็เป็นอย่างนี้มาทุกอาทิตย์แล้วไหมคะ

แต่ปีใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นมกรามา

ช่วงที่แบบว่าพอปัดตกเอาเข้ามาพิจารณาวาระปุ๊บก็
แม้แต่ตอนนี้สสก็ย้ายพรรคกันหมดแล้วมั้ย

คุณวิศนุเครืองามรองนายกก็ออกมาพูดถึง

ที่เขาบอกว่ามีเวลาจัดการเลือกตั้ง สี่สิบห้า วัน

ติดต่อกันอยู่เตือนกันอยู่

การที่จะกำหนดวันเลือกตั้งก็คือต้อง
หนึ่งรอกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
สองฉบับโปรดเกล้าลงมาก่อน

และสามกรกตกำหนดจัดการแบ่งเขตการเลือกตั้งใหม่
จาก สามร้อยห้าสิบ เขตเป็น สี่ร้อย เขต
รวมถึงจำนวนประชากรก็มีทั้งที่เพิ่ม

ไอ้ประชากรเพิ่มและลดบางจังหวัด

ถึงมีสอสอแบบว่าหลายพักเข้ามาได้ไง

ใช่ตอนนี้กรกตก็อยู่ที่
ต้องเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องการแบ่งเขตแล้วแหละ
ถ้าตกลงอะไรกันเรียบร้อยเนี่ยก็จะส่งให้จังหวัด

ถ้าเขตยังแบ่งกันไม่เรียบร้อยก็คือเนี่ยต้องรอกรกตพิจารณา
จะได้ จะได้ เลือกตั้ง พฤษภาจริงๆใช่ไหมเพื่อ จะได้แจ้ง จังหวัด

แต่ยังไงก็ต้องเพราะว่าถ้ายังไงต่อให้ไม่ยุบ

สมมุติแบ่งเขตยังไม่เสร็จเลยพรบเลือกตั้งยังไม่จบเลย

กฎหมายลูกที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งยังไม่ลงมา
รัฐบาลก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะยุบหรือจะอยู่
ยังไม่รู้อะมีแต่ข่าวข่าวว่าจะยุบจะยุบจะยุบ

แต่ดูบางคนบอกแม่จะยุบเพื่ออะไร

ก็คือสามปัจจัยที่จะที่จะพิจารณา

เราไม่ต้องไปพูดถึงยิบย่อย
แล้วเขาบอกว่าการที่กรกตออกมาพูดดักคอไม่ให้ยุบสภาหรือเปล่า
ที่ออกมาเน้นย้ำเรื่องสี่สิบห้าวันเรื่องกฎหมายอะไรแบบนี้

ใช้คำว่าประสานแจ้ง

ความลักลั่นอะไรขึ้นมาอีกเขาอุตส่าห์บอกมา
ก็เหมือนกับที่เราอุตส่าห์บอกไปในหลายเรื่องเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการพูดคุยกันการเลือกตั้งก็จะมีปัญหา
เพราะนัดกันไว้แล้วกฎหมายลูกลงมาเมื่อไหร่
กรกตค่อยมาคุยกันกับผมอีกที

แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมีความเคลื่อนไหวของนายกสักนิดหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
เขาบอกให้เร่งตรวจสอบเกี่ยวกับดาราไต้หวันที่ไปโพสต์
เรากลับมาเล่าตอนเบรกสองใช่ครับใช่ไหมฮะ

ตอนนั้นก็เลยแบบว่าเฮ้ยใจเย็นกันสักนิดหนึ่งก่อน อ่า
นะฮะทางพบตรก็ออกมาแจ้งแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไง

อะอีกหนึ่งเรื่องฮะโอ้โห

เพจเขาชื่อซากุระเที่ยงคืน

เป็นเรื่องเล่าจากญี่ปุ่นเขาได้โพสต์ภาพรูปปั้นคล้ายพญาครุฑฮะ
ตัวสีม่วงมีรูปร่างใหญ่หน้าตาน่ากลัวเนี่ย

เปลือยกายมีอวัยวะเพศชายด้วย
คือเหมือนผสมผสานกันกับความเป็นรูปปั้นกรีก
ครับกรีกโรมันเนาะ โบราณ เนี่ย อ่า ที่เขาจะ
ที่เขาจะแบบว่าปั้นเป็นแบบโป๊เปลือย

วัด เหรอ แม่ทะ
แต่ตอนที่ไปช่วงปีใหม่หนูยังไม่เจอ ยังไม่เจอ

อ่าไดบุสึใช่คามาคุระ อืม ใช่ก็คืออยู่ที่วัดนี้
แล้วก็วันนี้ก็จะมีด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ
ก็มีแม่มดไงที่ตำนานตามตำนานคือแม่มด
แล้วบอกว่ามานอนทำอะไรอยู่เนี่ย

ใช่ค่ะท่านบอกว่าท่านกำลังแบบเหมือนกำลังแบบเหมือนกลางวันอะกำลังแบบคล้ายๆจำวัดอยู่

มานอนอยู่ตั้งหลายวันแล้วไม่รู้จักสร้างวัดสร้างวา

อะไรก็ไม่มีตังค์สักบาทจะสร้างอะไรล่ะ

อ๋อเหรอก็เลยต้องสร้างแม่มดองค์นี้

ชอบแบบพวกแบบของสวยงามเวลาเราไปถวาย
แล้วแม่หนูไปก็ถูกเลขบ่อยไง

พระธาตุดอยพระยาน

ที่จังหวัดลำปางเนี่ยชาวเน็ตเขาบอกตั้งข้อสงสัยแต่โดยส่วนตัวก็ตัวเองเคยเห็นบ่อยแล้วอะ
เหมือนพระพิคเนธมีศิวลึงก็มีจริงนะบางองค์ บางองค์นะบางปรางก็มี
แล้วก็มีอวัยวะเพศชายเนี่ยตั้งอยู่ในวัดที่มีชาวพุทธเข้ามากราบไหว้ พระทำบุญกันเนี่ย
กรณีดังกล่าวเรียกว่า ทัศนอุจาด

ก็คือดูแล้วอุจจาตาเขาว่าอย่างนั้นคำว่าทัศนอุจจาถูกไหม
สร้างสรรค์อะไรที่มันอุจจาตาสภาพลามก
ซึ่งอวัยวะเพศปกติเขาไม่เปิดเผยกันอยู่แล้ว
ก็จริงนะพระบางทีเขาก็ไม่ให้รู้ว่าเป็นเพศอะไรด้วยซ้ำไป
นึกออกป่ะอย่างเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยที่เราเรียกว่าเจ้าแม่เจ้าแม่เนี่ย
คุณมั่นใจได้ไงว่าเจ้าแม่คุณอิมเป็นผู้หญิง

อ๋อเขาบอกประวัติ ว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็น หรือ
แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าที่เรากราบกันคุณรู้เนี่ยเป็นผู้ชาย

เพราะเขาบอกว่าวันหนึ่งพระพุทธเจ้ามีตั้งหลายองค์
ถูกป่ะแล้วเราจะรู้ได้ว่าพุทธเจ้ามีเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้คือตามแบบชาดกใช่ไหมคะ

พระธาตุที่แบบว่าเราเชื่อพระธาตุสะดุงพระธาตุเสด็จอะ
เขาบอกพระธาตุมีเยอะกว่าเม็ดกรวดทรายในท้องทะเล
อ๋อ เดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องนี้กันต่อฮะ
ครับ นะฮะอย่างที่พระพยอมเขาก็บอกขอภาพมาอีกสัก
เอาแป๊บหนึ่งขายของก่อน นะ คือ พี่ก็เคยเห็นถ้าสมมติไป อ่านี่ น้ำปลาพริก รส แต่หลายวัดก็มีไม่ใช่เหรอแม่น้องรูปปั้นแบบนี้

รูปนี้ก็แบบเป็นครุฑ อืม อันนี้เวศิวลึงอะ ศิวลึงนั้นตรงๆเลยหรือเปล่า อ่าอ่า ก็จริงก็จริง แต่เฉพาะมันหรือหรือเขามอง ใช่
มันอยู่เดี่ยวไม่ได้อยู่กับตัวคน เออหรือไม่ก็อาจแบบรู้สึกว่าศิวลึง

ก็ควรที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีงามเจริญตาหรือเปล่า

ล่าสุดพระอาจารย์พรชัยเธอเคยเจอไหม

เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยพระยานใช่ไหมคะ

พระชาญเขาโพสต์ภาพคู่กับรูปปั้นพร้อมข้อความว่า
สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรมีปริศนธรรมอะไรไหม
สร้างเพื่อให้มาเฝ้าวัดปริศนธรรมไม่มีหรอก
ก็แค่รูปปั้นนั่นแหละสร้างเพื่อเป็นองค์ประกอบสินครบก็แค่นั้นแหละ
แค่เบื่อกับรูปแบบเดิมก็ปั้นงานตามภาพวาดบนผนัง
มันหมดความน่าสนใจแล้วเลยหารูปแบบอื่นมาลองทำดู อ่า

มีแบบปั้นแบบแปลกแบบคล้ายว่าที่แบบ
ในรูปปั้นในวัดก็จะมีแบบนางฟงนางฟ้าอะไรอย่างนี้

ใช่มีความแปลกไง ให้คนเข้ามาแบบว่า อืม
กษัตริย์เคารพสการะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าอะดึงดูดคนเข้ามา
รูปปั้นเนี่ยลักษณะนี้เขาเรียกว่าพญาปุริศาสตร์นะฮะ

ในตอนแรกอะเขาก็ตั้งใจปั้นเป็นนรสิง นรสิง

ที่มีหัวเป็นสิงตัวเป็นคน
นี่คือนรสิงห์

ยังสมัยยุคกรีดโรมันอียิปต์โบราณไงเธอ

แต่สุดท้ายจากนี่ก็ไม่ใช่สฟิงค์ด้วยนะ

หนูเคยเห็นสิงโตที่เขาไว้ตามบริษัทใหญ่ไหม

เวลาที่ฉันจะไปให้หมอช้างไปตั้งอะ

หนูเข้าใจมาตลอดเลยว่าไม่มีเพศ

สิงโตที่ตั้งแต่โอเคอันนี้มันมันต่างต่างเรื่องต่างราวกัน

โตอะสิงโตสิงโตจีนที่อยู่หน้าบ้านอะ
ที่เหยียบลูกก้งลูกแก้วอะไรน่ะ อ่า

สมมุติไปดูดวงมาปุ๊บตัวผู้ต้องอยู่ตรงใช่
ตัวผู้มันก็จะมีอวัยวะเพศชาย
ตัวเมียมันก็จะมีอวัยวะเพศหญิง

เขาไปวัดแจ้งกับอาจารย์ช้างอาจารย์ช้างอธิบายที่ว่า
ที่เวลาเฝ้าที่อยู่สองตัวที่อยู่หน้า
อยู่กับคู่กับยักษ์ที่อยู่วัดแจ้งอะแม่ ก็มี

แต่มันก็อยู่ที่ว่าความความจินตนาการของคุณอะ
เหมือนกับพระสไปเดอร์แมน
เหมือนอาจารย์อาจารย์อะไรอาจารย์เฉลิมชัยปั้นอะ
ปั้นพระเป็นแบบว่าซุปเปอร์ฮีโร่อย่างนี้
แต่โอเคก็เข้าใจด้วยอวัยวะเพศเราก็ตีความไปต่างนานาว่า
มันอยู่หน้าวัดมันอยู่หน้าพระสมควรไหม
เพราะว่า อย่างที่เคยผ่านมาก็มีที่เป็นยักษ์ สม
แล้วก็ปั้นเป็นผู้นำประเทศของเราสองท่าน

เขาก็บอกว่าเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็ไปเชื่อมโยง

เขาไปเอาเชื่อมโยงเนี่ยที่เชื่อมไปยังสมัยกรีกโรมันอียิปต์นะ

จึงกลายเป็นรูปปั้นที่ออกมาตามภาพ
ตอนไปดูรูปวาดเนี่ยรูปปั้นในหอศิลป์แล้วขัดใจไง
บางทีงานเหมือนพิการ เพราะ อืม
ของที่ควรมีอยู่กลับไม่มี
พอมีโอกาสทำงานอาร์ตบ้างก็เลยให้ช่างจัดเต็มเลย
นอกจากนั้นก็ยังมีการสร้างองค์พระใหญ่ไดบุสึ

จำรองมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชม
แล้วก็ถ่ายภาพวัดนี้ก็เป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง
มีสองตัวด้วยกันฮะตั้งขนาดฝั่งของประตูเนี้ยลักษณะคล้ายกันแตกต่างกันตรงท่า

ก็คือต้องเซลฟี่จุดนั้นเนาะ ไม่หรอกแล้ว

ถ้าสมมุติ มันไม่มีตรงเนี้ยเราจะรู้จักวัดนี้ไหมล่ะ

เราเกิดในยุคของการถ่ายรูปเนาะของการ แชร์รูป อ่าอืม อ่า
แม้กระทั่งวัดก็ต้องหาจุดเด่น

ก็เขาเคยที่เขาถ่ายโฆษณานั้นไงรีเจนซี่
อ๋อเหรอที่แบบว่า อ๋อเหรอลิเจซี่เหรอ

เออแต่เราเห็นจากโฆษณาแต่เราก็ไม่รู้เนาะ
ว่าวัดนี้แต่พอมีเรื่องพญาคุดนี่คือ
เรารู้เลยว่าเป็นวัดนี้นะครับ
แล้วขึ้นเขาสูงมากต้องอ้อมไป

ดูอะไรนะหมอกทะเลหมอกตอนเช้า

หลายคนบอกก็ปั้นกางเกงให้ท่านใส่ซะหน่อยก็ได้มั้ง
หรือเป็นผ้าปิดหน่อยป้าพระเพื่อความสบายใจของมนุษย์

ที่จังหวัดหนูเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีรูปปั้นม้า

แล้วก็พอมาเขาเงี้ย

อ่าใช่ คนก็ไปวิจารณ์ตอนแรกคนก็แซวกันหลังว่า
โดนตัดเลยแม่ ใช่โดนตัดเลยอะ แล้วมันก็เลยเป็น ตัดออกเลยที่ลำปางใช่ไหม อืม
ตรงวงเวียนเนี่ยหายไปเลยอะหายไปเลยอะครับผมกลายเป็นไม่มี
วัยวะเลย เออ คนก็บอกว่าไปโฟกัสทำไมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอะไรวะตอนนั้นน่ะ มันก็คือความเป็นธรรมชาติอะเนาะนะครับ
ปกติแล้วม้าผู้ชายก็ต้องมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแล้วล่ะพี่ชาวว่า
มันอาจจะมองไม่เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าให้เหมาะสมจริง
อย่างที่มดบอกก็อาจจะหาอะไรปิดหน่อย นะฮะ
จำจำขนมอรัวได้ป่ะคะ อันนั้นน่ะ อ่าใช่ ที่เป็นพระเครื่อง

โตอะไรสักอย่างที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนเนี้ย

ที่สุสานล้างไงเธอ
นึกออกนึกออกพระอาจารย์ส้วน

เป็นคนแล้วปั้นแบบว่าอย่างนี้เลยไปดูสิ

ที่ฉะเชิงเซาอะมีอันนั้นอะโอ้โหช่วงขอหวยนะ
ไม่มีไฟนะแต่แบบไฟสว่างจากการจุดเสียแสง

เขาเรียกไม่ใช่สุสานเขาเรียกเป็นอะไรสถานปฏิบัติธรรมล้าง

มีคนบอกว่าปั้นเข้าใจว่าปั้นปั้นได้

อ๋อปัญหาอยู่ที่ขนาดเหรอ?

มันก็ไม่ balance กันเนี่ยแองจี้ใช่ไหม
ใช่ไหมมันก็ต้องแบบต้อง balance ด้วยหุ่นองค์ขนาดนั้นก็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
มิกอะมินว่าได้แต่คือพอมันเป็นวัดอย่างเงี้ยมันมันมีภาพของความเหมาะสมอยู่ไง

อันนี้ก็เหมือนกันแต่ซิลลึงเป็นของพรามถูกป่ะคะ

ก็ต้องแยกเนาะหมายถึงว่าแบบสมมุติถ้าเขาไปตั้งที่บ้านอะไรอย่างนี้มินว่าได้

มันไม่มีเนาะใช่ไหมคะ ก็แล้ว แล้วแต่ ใช่ เขาถึงบอกว่า ถ้าสมมติจะพูดอย่างนั้นน่ะพระพิฆเนศอยู่ในวัดก็ผิด ถ้าสมมติเราพูดจริงอะถูกต้องป่ะพระ อ่าของพราหมณ์
มีไอ้คงไอ้ไข่เลยก็ใช่เหรอมันก็ไม่ใช่เหมือนกันแหละ

รูปปั้นนี้อยู่บริเวณภายนอกวัดใช่ไหมน้องจี้ ทางเข้าทางเข้า อยู่ทางหน้าทางเข้าเจดีย์ มันก็คือมันก็คือเวลาอย่างวัดใช่
ไหมคะเขาจะแบ่งเป็นกำแพงแก้วคือวัดชั้นในวัดชั้นนอกอะไรอย่างนี้

ท็อปฟอร์มเหลือเกินไม่เว้นแต่ละวัน
เรื่องคนรถนำขบวนยังไม่ทันหาย
เรื่องใหม่มาแล้วเขาบอกว่าเป็นดาราไต้หวัน

เจอตำรวจเรียกตำรวจตั้งด่านแล้วก็เรียก
เธอนั่งแท็กซี่มากับเพื่อนขอค้นกระเป๋าขอค้นตัวค้นกระเป๋ากางเกง
ก็ไม่เจออะไรผิดปกติก็เลยขอดูวีซ่า
คือเราไปถึงประเทศนั้นแล้วเราก็ไปทำตรงนั้นได้เลย

ต้องเป็นวีซ่าแบบแบบดั้งเดิมอะค่ะแบบที่ต้องมีการประทับตรา

แล้วก็ตมให้เธอผ่านเข้ามาแต่ทำไมตำรวจถึงไม่อนุญาต

อก็พยายามคุยทั้งขอร้องอ้อนวอน

ก็พยายามเรียนมาบอกขอโทษขอร้อง
คือเธอพูดบอกว่าเหลือแค่คุกเข่ายกมือไหว้

ใช้คำนี้ว่าเหลือแค่คุกเข่ายกมือไหว้
ชั่วโมงกว่าก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเธอ

บอกว่าตำรวจพาเธอไปที่รับตาคนที่กล้องวงจรปิดมองไม่เห็น
แล้วบอกว่าคนในรถทั้งหมดรวมกันเนี่ย
ต้องจ่ายเงินมา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท

นักแสดงสาวคนนี้เธอชื่อว่า

เอ่ออันหยูชิง
ใช่เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่มกราคมค่ะ
ซึ่งอันนี้คือทางเพจเฟซบุ๊กนี้

แล้วเขาบอกว่ามีลูกเพจส่งมาบอกให้ช่วยแปลให้หน่อย
แล้วพอเขาไปตรวจสอบดูที่เป็นต้นทาง
ก็เห็นว่ามีข่าวในสื่อของไต้หวันลงแบบ
เรื่องของผู้หญิงคนนี้ด้วยเหมือนกันจริง

ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยก็เรื่องใหญ่เนาะ

หน้าตาของประเทศเลยแล้วคนที่มาเป็นดาราไปอีก ใช่ครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยโทรไปถามผู้อำกับเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโน

ตรงพื้นที่จุดที่ดาราสาวถูกเรียกตรวจตั้งด่านเนี่ย

ตามปกติใช้คำว่าตามปกตินะคะ มี

อ่าพี่มดโทรหาผู้กำกับแล้ว
ยผู้กำกับบอกว่าตามปกติแล้วเวลานั้นตรงจุดนั้นน่ะ

พี่มดอาจจะเจอช่วงเวลาผิดปกติทุกวันหรือเปล่า

แต่ก็จะเรียกว่าผิดปกตินะ

ผับบาร์ตรงนั้นเขาโดนปิดหมดแล้วไง

พี่จะกลับบ้านประมาณสักเที่ยงคืนกว่าอะไรอย่างนี้

ต้องยอมรับตำรวจเขาตรวจหมด อืม

เราต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจหมด ใช่

ตรงจุดนั้นในพื้นที่สอนอห้วยขวางไม่มีการตั้งด่าน

เกี่ยวกันนะฮะไม่ไกลกัน

แต่ถ้าสมมุติคุณ ตรงนั้นก็คือสถานทูตจีนถูกไหม อ่าใช่ อ่า ใช่ใช่แถวๆสถานทูตจีน อันนี้ไม่มี ไม่มีแน่นอน
เพราะว่าจะมีตำรวจเฝ้าอยู่ที่สถานทูตจีนอยู่แล้ว

แต่ถ้าสมมุติคุณลงอุโมงที่สอง

ที่สามารถยืนยันได้คือคนในท้องถิ่นคือ
แต่แถวนั้นลองฟังเขาหน่อย
ว่ามีไม่มีไหมอะมาฮะแต่ช่วงเวลาดึกด้วยนะ
ตีหนึ่งกว่า
คนที่เขามาทำธุรกิจทำดีทำอะไรถูกต้องเนี่ย
คือดีเขาก็ให้เขาทำมาค้าขายดีไป
แต่ว่าถ้าคุณจะคิดจะเป็นใช้ ตำแหน่ง

ในซอยรัชดาซอยสามไม่แน่

ย่านนี้ตำรวจไม่ค่อยกลัวไม่กลัวตุ๊ก ย่านรัชดาอุ้ยหนูเคยเรียก ถอยแทบไม่ทัน
แต่ฝั่งที่มีผับบาร์เยอะอาจจะมีตำรวจไปตรวจ
ก็ฝั่งตรงข้าม ใช่รัชดาซอยสี่ อ่า ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติตรงเนี้ยไม่มี ทางกลับยังไงก็ไม่มี
มุดอุโมงสองโผล่ขึ้นมาก่อนถึงโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค
แต่ช่วงนี้ก็น้อยลงเพราะว่าผับบาร์แถวนั้นปิดหมดแล้วไง
ถูกต้องนะฮะแต่ตำรวจเขาให้ความเป็นธรรมกับทุกคันที่มาอยู่แล้ว
เวลาพี่เจอด่านตำรวจก็ถามทานเหล้าไหมครับพี่ก็บอกอ๋อผสมแอลกอฮอ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ชวนพี่ดื่มเขาถามโอ้เราก็ตลก

พี่ก็โดนข้อหาชวนเจ้าพนักงานดื่มหรอก

ใช่ง่ายถ้าไม่เสียนะคะ

เพราะตึกมันเยอะถูกต้องป่ะ ตลาดหลักทรงตลาดหลักทรัพย์ ใช่ เยอะมาก
จริงขอตรงสถานทูตก็ได้สถานทูตไม่ได้เสีย

แต่พี่เคยเจอด่านปลอมก็มีนะ
แต่คือตั้งแล้วไปส่งเขาที่โรงแรมด้วย เรียกแท็กซี่ไปส่งเรียกแท็กซี่ให้ นะฮะไม่ที่จริงของเคส เคสของดาราเนี่ยอันนี้คือไปที่โรงพักแล้ว ไปที่โรงพักแล้วไปที่โรงพักแล้วแล้วก็ไปหามุมที่มันไม่มีกล้องแล้วก็ไปตกลงราคา ตั้งเอาสนุกเหรอแม่ อ๋อไปโรงพักด้วย
ไม่ต้องอะไรหรอกนายกลงมาดูเองแล้ววันนี้ นายกอะ นายก ลงมาสั่งการเองเลย วันนี้รัฐมนตรีสองคนขานรับเรื่องนี้แล้ว เออผู้กำกับบอกขอเวลาตรวจสอบข้อเท็จ จริงอืม ครับค่ะ แล้วแล้วซึ่งรับแล้วจะเจอเหตุผลใช่ไหมคะ อืม อ๋อจะเจอเร็วขึ้น

ถ้าสมมุตินายกตรวจปุ๊บกล้องมันจะไม่เสียแล้ว อ่า

ถูกต้องป่ะถ้า ผบตรลงมาปุ๊บยังไงก็ อ่า
ต้องมีอะไรต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันออกมาเนอะ

รับบริจาคตอนนั้นนี่นะฮะ สร้างท้าเวสสุวรรณนั้นน่ะ ขนาดนั้นทางอีคิวแล้วก็บุ๋มเขามาขอเป็น
เจ้าภาพ ระวังคดีพลิกเขาบอกว่าตอนนั้นอะ อีคิวกับบุ๋ม อ๋อ ครับ
มามาขอเป็นเจ้าภาพเพื่อที่จะสร้างท้าเวสวรรณสองตน แม่สร้าง
ก็ต้องสร้างแปดเมตร แล้วก็จะสร้างศาลาด้วย ตอนนั้น ฮะ อืม
คิดว่าทั้งสองคนเนี่ยจะนำเงินส่วนตัวมาสร้างสุดท้าย
ก็คือมาร่วมอันนี้คือครูบาไก่บอกนะ ว่าสุดท้าย
ก็เป็นการร่วมเชิญคนมาทำบุญนั่นแหละ อืมร่วมบุญกัน
ใครสนใจที่จะสร้างก็มีการร่วมบริจาคแต่ตอนนั้น
เงินบริจาคเข้าบัญชีของอีคิว อ้าว ไม่เข้าครูบาไก่
เข้าของอีคิวกับบุ๋ม แต่พวกนี้มันตรวจสอบกันได้
ง่ายอยู่แล้ว นะแล้วเงิน ที่มาเส้นทางการเงินเนาะ
ที่ได้รับจากการบริจาคก็มีการอ้างว่าโอนเข้ามาบัญชี
วัดนั้นอัตมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะ
บัญชีนั้นเป็นของอิ๊กคิว เขาก็เลยวันนี้ไทยรัฐเรา
ดูเห็นไหมคะ ก็เริ่มเห็นว่าเป็นบัญชีของ ฮะ
ใครแล้ว เงินก็ต้องเข้าบัญชีอีคคิวทางวัด
เป็นแค่สถานที่ถมดินขุดสระเท่านั้นแหละ
ครับส่วนการสร้างท้าเวสวรรณกับสารานั้น
ทางอีคคิวจะเป็นคนสร้างเองทั้งหมดวัด
มีหลักฐานยืนยันชัดเจนตั้งแต่บุกเบิกหาที่ดิน
จนมาถึงการสร้างในปัจจุบันมีหลักฐานในการทำบุญ

เพราะไม่ได้ตั้งอยู่ในเขตของป่าไม้
เราไปฟังเสียงครูบาไก่กันหน่อยฮะ ครับ ตอนเขามาอยู่มันก็มีหลักฐานทั้งหมดน่ะ

มาสร้างมาบุกเบิกเริ่มต้นก็ ทุกอย่างมีหลักฐานทั้งหมด ก็ก่อน
อกข่าวน่ะ เห็นลูกศิษย์เพิ่นก็เอามาให้เบิ่งอยู่ ก็ก็ก็เห็นแล้ว มันก็บ่แม่นแหล้วมันเป็นคลิปผู้ใด เราบ่รู้จักเราก็คิดว่าอยู่ว่าเขาเขา ครับ
มีหลักฐานมีหยังควรคุแนวอยู่

แต่ปรากฏว่าบางอีกมุมนึงอะ
อันนี้เขาก็บอกว่ามันมีกล้องคลิปอีกมุมหนึ่งออกมาแองจี้
ปรากฏไม่อาจจะไม่ใช่ครูบาไก่

มันเห็นแค่นี้ เออมันเห็นแค่นี้ มันเห็นเห็นแค่ปลายจมูกนิดเดียว ด้านข้าง

มันก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครเนาะ แต่

ส่วนพระไม่ใช่พระขออภัย

จะเป็นใครเขาขอไม่พูดถึง

อันนั้นที่ขอนแก่นเปล่าพี่พี่

ก็คือเป็นคลิปเนี่ยตอกเสาเข็มกับถวายบัว

ปรากฏว่าเห็นหน้าชัดแต่ไม่ใช่ คือคุณนิคิว
คุณบุ๋มบอกว่าคลิปที่เขาได้รับมามีเยอะมาก
มีหลายคลิปเขาใช้คำว่ามีหลายคลิป

นี่คุณผู้ชมถามว่าตอกเสาเข็มนี่ใช่งานศิลป์หรือเปล่า

ปรากฏว่าเขาบอกว่าวันนี้ภัยวันแม่ภัยวัน
ฉันก็ท็อปโพส คุณแพรรี่มาไงฮะ แซ่บตลอด

ยังไม่เท่ามาหาอัตมาหน่อย

จบ แรง โอ้โห แพรรี่ หมาล่าที่ ทีซิหนูขอจดไว้หน่อยไหม

ยังไม่เท่ามาหาอัตมาหน่อย

จบ นะครับ

นี่ โอ้โหดุดันไม่เกรงใจใคร ฮะ เออ เลิศ โอ้ยเลิศ มาก โอ้ยยิ้ม แป้นเลย คือ เขาไปซื้อ สลาก กินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ก็เงินนำเงินส่วนหนึ่งมาเลี้ยงนักเรียนแล้วก็ครูปิดสนามฟุตบอลเลยเลี้ยงร้อยห้าสิบคน ครับผม นี เชียงคานเฟี้ยวเลย ฮะ โห รอด เฟี้ยว่ มาก อะนี่แล้วเด็ก คงจะต้องฟังเพลงอะไรทรงอย่างแบดใช่ไหม แซดอย่าง บ่อย เออ แล้วก็กิน หมูทะไป ด้วย ใช่ ส่งทาง แก๊สครับผม
ซึ่งนางรัฐรัชนีเนี่ยครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านใหม่เนี่ยเขาบอกตนเนี่ยถูกหลายแสน ก็เลยเลี้ยงเนื้อย่างเกาหลีกับนักเรียน
ครูทั้งหมดนักเรียนร้อยห้าสิบคนครูสิบเก้าคน ก็ประมาณสักหมื่นนึงอะเขาว่างั้น หมื่นนึง ไม่ใช่หมูทะนะเนื้อย่างเกาหลีเด้อ หมื่นนึงเลยเหรอ น่ารัก น่ารักมาก
น่าจะเป็นช่วงครึ่งเช้า ขอให้เป็นช่วงครึ่งเช้า ช่วงพักสิบไง
ใช้เตาเตาปิ้งเนี่ยรวมกันประมาณยี่สิบเตา
ทุกคนก็เอามาช่วยกันอะนะฮะแล้วก็เอามาจาก
แต่ละคนบ้านเด็กคนไหนมีเตาแก๊สเตาถ่านก็เอามา
หมี่นะหมี่กึ่งนะเรียบร้อย

ใช่อากาศหนาวนั่งกินหมูกระทะนี่มีความสุขมากอะ
ดูสิเด็กคงแบบคงแฮปปี้มากอะ
แต่เกลียดเตาแบบนี้มันหมูชอบกระเด็น
ก็มีเสียงมีภาพการอวยพรไปฟังจาก

อะเสียงเสียงของครูก่อนอะไป โชคดีถูกลอตเตอรี่นะคะ หลายงวดติดต่อกันค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่
ที่ถูกรางวัลนะคะ ก็ถือว่าก็ถูกเยอะอยู่ ติดต่อกันหกงวดค่ะ แต่ก็ไปทำบุญที่วัดแล้วก็เลี้ยงเด็กๆมา ติดต่อกันหกงวดเลย
บ้างทุกงวดแต่งวดนี้ ก็เลี้ยงทั้งโรงเรียนทั้งคณะครูด้วยเพราะว่าเด็กเด็กเขา
อยากกินหมูกระทะเขาชอบนะคะ ใช่ค่ะเลี้ยงหมูกระทะทั้งโรงเรียนเลยค่ะ หมูกระทะก็เลย ค่ะ แล้วก็เห็นเด็กอวยพรบอกว่าอยากให้ถูกอีกเพราะว่าจะได้ไปเที่ยวสวนน้ำ ค่ะ
เด็กเขาอยากไปสวนน้ำถ้าโชคดีหรือมีความที่ว่า
ยังได้รางวัลอยู่ก็จะทำตามที่เด็กอวยพรให้
ครูรัตนรัฐเขาชื่อครูรัฐแต่รัฐรัฐไม่ได้
ไม่ใช่รัฐรัฐนะฮะ นะถ้ารัฐรัฐนี่แน่นทั้งโรงเรียนเลยนะฮะ รัตนรัต
ปรากฏว่าความน่ารักคืออะไรไหม
เด็กอิ่มกันแล้วเด็กคงมีความสุขกับการย่าง
เนื้อเนื้อ อะไรเงี้ย ก็แบบว่าเด็กๆก็อวยพร หมูกระทะเนาะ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

ถ้าครูถูกเยอะเนี่ยครูจะพามาสวนน้ำ

ดรมีไหมลูกแถวอุดรน่าจะมีสวนน้ำ

ถ้าจำไม่ผิดอุดรน่าจะมีสวนน้ำแล้วลูกจากเลยมาอุดรแป๊บเดียวก่อน

แต่มันไกลกว่ากันไง ตรงนั้นก็มีที่ของพี่พี่หญิงลีไง หญิงลีศรีจุม

อันนี้ของหญิงลีน่ะอยู่ บุรีรัมย์อันเนี้ยถ้าเลยอะมันก็น่า บุรีรัมย์
จะใกล้ใกล้หนองคายอุดร อ่าไปโซน
นั้นไปโซนนั้น อีสานเหนือ นะลูกเนาะ อากาศหนาวตอนเนี้ย จริง

หนาวจริงมดเออ เมื่อคืนไม่กลับบ้านคือเย็นเมื่อเช้าก็เย็น ตบปากนะอากาศมันประเสริฐนะเดี๋ยวอย่ามาพูดว่าหนาวหนาวหนาว
หนาว อากาศดี
อากาศดีนะ อากาศดีปีนี้มาให้ชื่นใจหลายระลอกแล้ว ขอบคุณอากาศด้วย
มกราเขาบอกว่ามวลอากาศเย็นจ่อปกคลุมนะครับประเทศไทย
อุณหภูมิลด สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ย
แล้วก็ทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงนะครับ
ทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับมีอุณหภูมิสูงขึ้น
แล้วก็มีหมอกในตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางเป็นยังไงบ้าง
รวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออก
มีข่าวดีครับมีอากาศเย็นในตอนเช้า
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ
จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ

เนื่องจากสภาพอากาศแห้งในระยะนี้เนี่ยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยนะครับ
ในภาคใต้ตอนล่างส่งผลให้มีคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง
มีกำลังนะครับค่อนข้างแรงนะครับนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือโดยมีคลื่นสูงเนี่ยสองถึงสามเมตร
ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ
อย่างไรก็ตามครับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมสิ้นเดือนนะฮะ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกละลอกหนึ่ง

จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ
ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นนะครับ

แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ

พิธีกรตัวท็อปเตรียมออกจากรายการใหญ่

ไปค่ะแม่อะ แน่นอนวงการบันเทิงไม่เคยได้พักหลังจากเฟซบุ๊ก

เตรียมออกจากรายการใหญ่
ถ้าชัวร์สะเทือนวงการแน่นอน

นะฮะตัวย่อรู้มาสักพักหนึ่งแล้ว
ทั้งนี้ก็มีคนเข้ามาถามกันว่าเป็นใครบ้าง
บ้างก็คาดเดาว่าทำไมเสียงเขาลอยมาในหัว

นี่ไงในช่วงที่เรากำลังเมาส์กับใครอยู่

พี่หนุ่ม อ้าวพี่หนุ่ม พี่หนุ่มเหรอ อ้าว

ไปซิโทรไปถามซิว่า แองจี้โทรหน่อย

เขาจะโทรหาเหรอแล้วอย่างพี่หนุ่มเขาจะโทรหาเหรอแม่

เพราะรายการของพี่หนุ่มอยู่แล้วใช่ไหม

เราก็ไม่รู้แม่

หรืออาจจะไม่มีตัวตนเลยก็ได้ในข่าวนี้

อาจจะแค่แบบเปลี่ยนรายการ
เฉยๆเปล่าออกจากรายการนี้ไปทำอีกรายการหนึ่งอย่างนี้เปล่า ยังไง

อย่าเป็นฟรีแลนซ์ก็ไม่ต้องแจ้งเปล่า ใช่ อ่าไม่ต้องแจ้ง

เป็นฟรีแลนซ์ก็ต้องแจ้งป่ะเพราะเวลาเซ็น
ใช่ต้องเป็นพนักงานต้องเป็นพนักงานกินเดือน แล้วก็มีค่าจัด ก็แม่นั่นแหละ ให้กินเงินเดือนไปล่ะ ฉันกินเงินเดือนแล้วฉันกูออกไปไหนแล้วกูออกฉันพิธีกรทำอะไรกินน่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ เอาเมื่อกี้แม่ยังบอกเลย
คนนั้นคนนี้กูรู้มาคนนั้นคนนี้แล้วอยู่ดีก็แม่ก็การแสดงใส่หนูอีกแล้ว
อะไรวะฉันไม่รู้ จะไปรู้ได้ไงใครจะออกใครจะเข้า ใช่ไหมล่ะ

อยากให้พี่พศอานนท์เอาพี่มดไปเล่นละครอีกสักครั้งหนึ่ง
จะไปรู้ยังไงฉันจะไปรู้ได้ไงใครจะออกใครจะเข้าไม่เอาไม่เล่น
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวนี้เขามีในช่องเขามีละครเองเล่นเองสิ

นั่นน่ะอ๋อแบกกับเครื่องของเขานะก็เป็นเจ้าของนะ
ใช่ครับผมนะฮะลูกศิษย์ยังคงคิดถึงนะครับ
เปิดภาพปัจจุบันอาจารย์แม่รองศาสตราจารย์นะครับ
สุนีสินทุเดชะนะครับในวัย แปดสิบเจ็ด ปีครับคุณผู้ชมครับ
ในโลกออนไลน์ได้แชร์เรื่องราวของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับ
ที่เผยภาพปัจจุบันของรองศาสตราจารย์สุนีสินธุเดชะนะครับ

พร้อมระบุข้อความว่าครูบาอาจารย์นักพูด
พิธีกรผู้บริหารสถานศึกษา
อาจารย์แม่เนี่ยเกิดวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วครับ
แล้วก็จะมีแฮชแท็ก happy birthday นะครับ
ในเวลาต่อมาพบว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
โดยส่วนใหญ่ระบุว่าขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ

สำหรับประวัติของรองศาสตราจารย์สุนีสินธุเดชะเนี่ย
เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่จังหวัดตากครับ
เป็นบุตรของนายดาบทินนะครับแล้วก็นางเสงี่ยมเครือนินนะครับ
ระดับการศึกษาปริญญาตรีเนี่ยอักษรศาสตร์บัณฑิต
นะครับแล้วก็ครูศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ครับรับราชการเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์เนี่ยมหาวิทยาลัยปี สองพัน
ต่อมาย้ายมาเป็นอาจารย์แล้วก็คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เป็นประธานโครงการศูนย์การอ่านครุศาสตร์จุฬาด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพักถิ่นไทย แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
แล้วก็เป็นอธิการบดีนะครับผมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตอย่างที่มดบอก
ซึ่งเชื่อไหมเขาบอกว่าความเป็นครูของท่านมีคนเคยเล่าให้ฟังว่า
ทุกวันท่านยังมาโรงเรียนอยู่นะ ความเป็นครูแบบว่าความเป็นครูความเป็นอะไรเมื่อก่อนคือท่านสอนเองอะไรเองหมดนะคะ อืม
เข้าใจวัยรุ่นเมื่อก่อนจะชอบสอนวัยรุ่นด้วย ใช่ใช่ใช่
แบบว่าสร้างแบบว่าตอนที่เขาแบบเขาต้องมานั่งดูไม่รู้ว่าทุกวันนี้ท่านยังมาไหวอยู่หรือเปล่า
แต่เมื่อก่อนแต่เห็นล่าสุดที่เจอกับทายาทเหมือนเหมือนไม่ค่อยหวานเหมือนท่านล่าสุดท่านเพิ่งล้ม
อ๋อเหรอ นะครับผม ใช่ครับ

เด็กไปประสบความสำเร็จนั่นคือความสำเร็จของเขา

ถึงขนาดว่าบางช่วงนะอาแบกอะ

พ่อแม่พ่อแม่เสียชีวิตอะไรเมื่อก่อน

ให้ที่อยู่แถวราชพร้าวร้อยหนึ่งด้วยสุดยอด
และเป็นคุณครูทางด้านการโต้วาธีของพี่เสนาลิงด้วย

เด็กคนหนึ่งจำได้เลยว่าพ่อแม่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย

แกไปรู้แกอ่านข่าวแกเอามาเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีแล้วก็
เด็กคนนั้นขอกลับมาเป็นครูที่โอ้โห
ขอให้อาจารย์แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับนะฮะ นะฮะ

ถล่มอีกแล้ว

คือเขาบอกว่าอะไรยังไงแบบไหน

ลิซ่ากับเนมานะคะนี่

ชื่อของลิซ่าก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์
สถานที่ที่สองคนเจอกันน่าจะเป็นร้านอาหารชื่อดัง
แล้วเนม่าก็อยู่ปารีสพอดีเลยคงจะบังเอิญเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการถ่ายรูปกัน
แล้วก็เอ่ยปากบอกเลยว่าเออชอบเพลงนี้หลายคนก็เลยบอกว่าไม่รู้ต้องอิจฉาใครก่อน
ระหว่างเนม่ากับลิซ่านึกออกไหมคือฝั่งฝั่งหนุ่มอาจจะอิจฉาเนม่า

แต่ละคนเนี่ยอย่างลิซ่ามีคนติดตามแปดสิบ
ล้านแปดสิบแปดล้านแล้วนั่นก็สองร้อยล้านอะไร
คือในขณะที่ดูแล้วก็คืออิจฉาร้านอาหารร้านนั้นและคนที่ไปกินร้านนั้นในวันนั้น

ถูกต้องดาราดังไปเยอะนะครับนะฮะ
ไม่ เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร ฟุตบอล
นี่ไงโอ้กล้องเนียนกล้องสวยนะ

นะคนนั้นเลิศนะ ไปวัดไปวัดลำปางก่อนไปที่วัดลำปางก่อน
สำหรับเพื่อนที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่รู้ใจ
ครับผมคำคมวันนี้ก็คือต้องคบไว้ห้ามเลิกนะฮะ
ยังไม่ทันได้บอกชอบเพื่อนก็ไปรอปอบที่ร้านเหล้าครับ